เอาปืนจ่อหัวเขาจะทำอะไร
จะจะชิงทรัพย์จะจับตัวประกันหรือจะยังไงเนี่ย
يا ولد، أنا لك علي هذا يصور. هاتش فيكم ذا اللي كم واحد أنتم؟
واحد. มานี่ I kill you นะ มานี่ زينتهم يمكن تلفونات. دقوا اي واحد يدق، اخلص، دق على الشرطة شيء. มานี่ دقوا اي واحد يدق، اخلص.

ผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติอายุสักยี่สิบสามสิบได้
สวมเสื้อเชิดสีดำกางเกงสแล็กสีดำ
ชักปืนออกมาแล้วส่องไปที่กลุ่มชายชาวตะวันออกกลาง

ฉันจับคุณนะฉันต้องการเงินของคุณ
คุณผู้ชมครับนี่คือจุดชมวิวนะครับที่พัทยาใต้ชนบุรีฮะ
ต่อมาตำรวจสพเมืองพัทยาครับเข้าไปตรวจสอบ

คอนเทนต์ คอนเทนต์ เอ้า
ที่บอกว่ามีคนนั่งดูเนี่ยเหรอ

ระดมกำลังกันมาชาวบ้านตื่นตกใจ
ชาวต่างชาติที่พกอาวุธอยู่นะครับ
ก็แหมทำท่าคล้ายมาเฟียตอนแรกนะครับ
ตำรวจหลายหน่วยงานเข้าไปจับในแก้วก่อน
ในแก้วอายุยี่สิบห้าแล้วก็ในซีน
ในซีเนี่ยอายุยี่สิบสองเป็นคนเมียนมานะครับ

เสื้อเชิดที่ใส่ ก็จับได้ในชุดนี้เลย
สอบสวนผ่านล่ามนะครับในแก้วบอกว่าก็มาเที่ยวจุดชมวิวกับในซีน
แล้วก็เจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวคูเวท สิบถึงสิบห้า คน
ขี่จักรยานมาเที่ยวบนเขาใช่ไหม
คือมาเห็นเขาถือปืนไฟแชคมันเหมือนปืนจริงนะครับ

โดยเขาในสวมบทเป็นมาเฟียจะจี้เงินนักท่องเที่ยว
คอนเทนต์นะฮะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
บอกเล่าความเท็จให้ประชาชนตกใจ

บอกเล่าความเท็จให้ประชาชนตกใจ

ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเสียหายนะครับ
ก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

โอ้นี่เป็นข้อหาที่เราไม่ค่อยได้ยินนะ
บอกเล่าความเท็จให้ผู้อื่นตกใจ